คุณผู้ชมครับช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะเหลือเกินครับ
ร้านทองนี่โดนขโมยทองแทบทุกวัน

แต่งตัวดีครับทำเป็นไปขอดูสร้อยข้อมือ
ครับมือล้วงไปล้วงมาสุดท้ายเอาทองไปซ่อนในร่องก้น
แล้วก็ขโมยทองไปต่อหน้าต่อตา
แต่ภาพวงจรปิดจับเอาไว้ได้ครับ

แล้วก็ค่อยเลื่อนมือไปข้างหลังแล้วหย่อนใส่ไปในกางเกง
เหมือนเตรียมมาว่าฉันจะใส่กางเกงตัวนี้มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ

นะฮะคือต้องบอกว่าคลิปนี้นะคนที่เอามาโพสต์เนี่ย
เป็นแฟนนุ่มของผู้หญิงซึ่งเป็นพนักงานร้านทองในภาพ

จะช่วยแฟนในการตามหาคนร้ายเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้าจับคนร้ายไม่ได้พนักงานสาวคนนี้ต้องชดใช้เงิน

มันก็เป็นความทุกข์ความเจ็บร้อนของคนที่เป็นพนักงานด้วยนะครับ
เห็นไหมฮะลูกค้าแต่งตัวดีทำทีไปดูสร้อยคอมือ

นะครับพนักงานก็หยิบเอามาให้ทั้งถาดนะฮะ
เลือกเอาเส้นนั้นเส้นนี้พอได้จังหวะแหม่เท้าเอวคันหลังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
่อนทองไปในร่องก้นเพราะดิบพอดีครับ
นะฮะแล้วที่สำคัญนะฮะไม่ได้ฉกไปเส้นเดียวนะ
คุณอริยาคุณผู้ชมค่ะสร้อยข้อมืออีกเส้นก็ถูกฉกไปแบบเนี้ย
ซึ่งหน้าเหมือนกันในภาพจะเห็นว่ามีสร้อยข้อมืออยู่เนี่ย
เส้นเขาดูอยู่นะวางเส้นหนึ่งคืนให้ไปปุ๊บ
อีกเส้นหนึ่งกำเอาไว้แล้วก็มีการใส่กระเป๋าข้างด้วยนะครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองอยู่ที่มหาสารคามครับ
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นแฟนหนุ่มของพนักงานในคลิปนี้
บอกว่าช่วยด้วยหาบ่อแสคนร้ายให้หน่อย
เพราะถ้าเกิดว่าหาเบาะแสคนร้ายจับไม่ได้
แฟนเขาต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ตามจำนวนทองที่คนร้ายได้เอาไปทั้งสองเส้นนะครับ
โอ้โหน่าเห็นใจนะฮะแม่เดี๋ยวนี้เห็นไหม
เขามีกลวิธีต่างมากมาย
เบี่ยงเบนความสนใจของพนักงานแล้วก็เอาทองไป

จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่แล้วว่ายังก่อเหตุแบบนี้